อีกหนึ่งต้นอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
ที่เราน้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้านำมาปรับใช้ในชีวิตค่ะ
ก็คือการทำดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนั่นเอง
เช่นเดียวกับนักแสดงตลกค่ะคุณแฮกชวนชื่นนะคะ

ที่เขานั้นเป็นจิตอาสาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ
ในคราวที่ผ่านมาค่ะคุณแฮกนั้นก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
ที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่พระบรมมหาราชวังค่ะแล้วก็ท้องสนามหลวงค่ะ
แล้วก็จากการที่ทำหน้าที่จิตอาสาของเขานี่แหละค่ะ
ก่อให้เกิดเรื่องราวสุดทราบซึ้งแล้วก็ประทับใจ
เมื่อมีผู้ใช้อินสตาแกรมนะคะว่าสุภัสซ่าแท็กภาพแล้วก็ข้อความหานักแสดงตลกค่ะ
โดยถามเขาว่าพอจะจำคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปีท่านนี้ได้ไหมคะ
ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี ห้าเก้า ประตูวังกำลังปิด
คนที่ลูกสาวเขาแค่บอกว่าคุณตาคงไม่ได้เข้าหรอก
ต่อแถวนานขนาด สิบสี่ ชั่วโมงไม่ไหว

โชคดีที่วันนั้นคุณตาได้เข้าไปกราบ
วันนี้คุณตาได้ไปเฝ้าในหลวงที่รักยิ่งของคุณตาแล้ว
ครอบครัวขอบคุณคุณแฮกมากนะคะ
คือคนที่โพสต์ค่ะเป็นลูกสาวของคุณตาท่านนี้ ซึ่งคุณตาเพิ่งเสียชีวิตลงไป
ที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยเธอนะคะก็เลยโพสต์ เพื่อแสดงความขอบคุณคุณแฮกชวนชื่น ที่ช่วยให้คุณพ่อของเธอสมปรารถนา ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าที่พ่อของเธอรักแล้วก็เทิดทูนยิ่งค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณแท็กชวนชื่นนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบ
ว่ารู้สึกตกใจที่ทราบข่าวขอแสดงความเสียใจ
พร้อมบอกว่าเจ้าตัวทำเต็มที่เท่าที่สามารถทำได้
พวกเราเป็นลูกพ่อหลวงเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องราวสุดซาบซึ้งนะคะที่เกิดขึ้น

เพราะเรานะคะเป็นลูกพ่อหลวงเหมือนกันนั่นเองค่ะ
การทำความดีนะคะก็ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปเป่าประกาศให้ใครได้รับรู้นะคะ
เรารู้คนเดียวอยู่ในใจก็พอค่ะอันนี้คือมีการชื่นชม
คุณแฮกก็ไม่ได้หวังเสียงชื่นชมหรือว่าให้ เขาสันเสริญนะคะ ค่ะ
ขอเพียงแค่ทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าเท่านั้นก็พอค่ะ ค่ะ